คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้คือมันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เอาจริงมันเกิดเหตุการณ์จี้ชิงทอง ครับ

หนึ่งในนั้นคือที่ราชบุรี
ล่าสุดเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานอย่างรวดเร็ว
หลังเกิดเหตุสองชั่วโมงนะคุณคิงคุณผู้ชม
จับตัวได้เลย แล้วเขาให้สาเหตุ อืม

เพราะอะไรถึงต้องไปทำแบบนี้

แล้วติดจนเป็นหนี้หัวโตเลย
นะคะ คือหลังจากเหตุการณ์เมื่อวานนี้
คุณผู้ชมนี่ไงนี่ไงหนุ่มคนนี้ ยังเด็กอยู่เลยเอาจริงๆเนี่ยเราดูในคลิปเราก็
รู้แล้วว่าเป็นเด็กวัยรุ่น ตอนที่เขาเปิดแมสออกมาเป็นเพ่อพนักงานสงสัยก็เลยบอกให้เปิดแมสให้แป๊บหนึ่งเขาเข้ามาดูทองเห็นชัดเลยนะ
เออชัดขนาดนี้ตำรวจก็รวบได้เสร็จแล้วเขาก็ปิดหน้ากากอนามัยกลับไปแต่ภาพมันบันทึกไว้หมดแล้ว
แล้วก็โอ้โหเขาบอกว่านี่เป็นห้างดังกลางเมืองเลยทีเดียวนะ
ตอนไปเนี่ยจับตัวเจ้าตัวรับสารภาพแหละผมทำจริงแต่ว่าสีหน้าเรียบเฉยนะคะ
ตอนไปคุณผู้ชมก็เห็นภาพแล้วทำทีเข้าไปซื้อจะไปขอดูทองสุดท้าย
สบโอกาสก็เอาวิ่งหนีไปเลย
แต่ประเด็นคือมันมีภาพที่เป็นกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้
หนุ่มคนนี้เนี่ยตอนที่วิ่งหนีปรากฏเหมือนสะดุดคุณลื่นล้ม
แล้วกลายเป็นว่าเขามีอาวุธปืนมาด้วยนะ
ตอนที่เขาไปนี่คุณผู้ชมดู ตัวทั้งปืนหล่นตอนเขาล้ม
และทั้งตัวแมกกาซีนก็ด้วยเหมือนกัน
ตอนนั้นพอเขาล้มเสร็จเขาหยิบออกมาค่ะนะคะ
หยิบมาเสร็จเอาจริงเจ้าตัวลื่นล้มอีกรอบถึงสองครั้ง
แล้วมีรอมีพลเมืองดีเนี่ยคือเขาอยู่บริเวณนั้น
เขาเอาปืนขึ้นมาหยิบมาแล้วเอามาขู่พลเมืองดี
พลเมืองดีร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ
จนมีรบพอของห้างสองคนวิ่งไล่ตาม
แล้วก็เลยทำให้เขาล้มรอบที่สอง
แล้วตอนนั้นเอาปืนมาเจาะรอปภอีกแล้ววิ่งหนีต่อไป
ระหว่างนั้นตะโกนขู่ชาวบ้านตลอดทาง
และแน่นอนเขามีปืนชาวบ้านกลัวไม่มีใครกล้าวิ่งไล่ตาม
จนสุดท้ายเขาหนีได้ด้วยการขี่รถมอเตอร์ไซค์ตัวเองนี่แหละหลบหนีไป
ทีนี้คุณผู้ชมคะเรื่องมันเป็นเรื่องต่อเรื่อง
เขาไปเอาทองมาแล้วทำยังไง
เอาไปจำนำนะคะคือเอาทองไปจำนำที่ร้านทองที่อำเภอจอมบึง

พอได้เงินมาห้าหมื่นสี่เป็นเงินสดถูกไหม แล้วเอาเงินตรงเนี้ยสองหมื่นเจ็ดไปไถ่ทอง ครับ
ฟังแล้วงงเพราะอะไรเพราะเขามีทองของตัวเองหนึ่งบาท
ที่เอาไปจำนำไว้แต่ไม่มีเงินไปไถ่
ก็เลยเอาทองที่ไปขโมยมาไปจำแล้วได้เงินเอาไปถ่ายทองตัวเองคืน
ทีนี้ยังเหลืออีกไงอีกครึ่งหนึ่งก็ยังเก็บเอาไว้กับตัวค่ะ
แล้วตัวเองก็หนีไปอยู่ที่บ้านพักค่ะอยู่แถวอำเภอจอมบึง
ทีนี้อย่างที่บอกสองชั่วโมงเท่านั้นตำรวจแกะรอยจากกล้องวงจรปิดนี่แหละ
ตามใครค่ะจนจับกุมตัวได้ยึดได้หมดเลย
สร้อยคอทองคำรถจักรยานยนต์อาวุธปืนอันที่ใช้ก่อเหตุ
เอามาเป็นหลักฐานเขาบอกว่าเขาทำเพราะติดพนันออนไลน์
บาคาร่าสล็อตโอ้เยอะแยะเป็นหนี้หัวโตไม่มีเงินติดตัวจริง
อยากได้เงินไปใช้หนี้ไม่ได้วางแผนอะไรเลย
หลังตัดสินใจว่าจะทำแบบนี้แค่ไปดูลาดเหลาก่อน
และก่อเหตุทันทีปืนเอามาจากไหนซื้อมาจากเพื่อน
พกติดตัวไว้เอาไว้เพื่อป้องกันตัวเขาบอกนะ

ส่วนสาเหตุที่เลือกร้านทองที่นี่เพราะมันอยู่ไกลบ้าน
และมีคำนึงที่เขาบอกเขาคิดว่าคงไม่มีใครจำหน้าได้
แล้วเป็นยังไงล่ะคุณสองชั่วโมงเองนะหลังก่อเหตุ
ไม่เคยมีสักคนเลยนะคะที่เราเห็น
โจรที่ไปชิงทองในห้างหรือที่ไหนก็ตาม
แล้วจะได้ออกไปใช้เงินสบายนะ
ตำรวจรวบได้หมดนะคะเจ้าตัวบอกขอโทษครอบครัว

ฝากถึงคนที่คิดจะเล่นพนันออนไลน์
อาจมีจุดจบแบบเดียวกับเขา

วิ่งราวทรัพย์ใช้ยานผ่านะพกพาวุธปืนอีก

นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดราชบุรีต่อไป

น่าเสียดายว่าสิ่งที่เขาคิดได้